โจรปล้นทองลูกซองสวน

บ่ายอ่านเองตอนเย็นกลับไปบ้านดูตอนค่ำ

แต่ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้

คุณผู้ชมครับไอ้สี่คนนี้มันมาแบบในหนังเลย
มาจอดมอเตอร์ไซค์ ยิงปืนใส่กระจกหน้าร้าน อืม
เอาตีนถีบปั้งเข้ามาปั๊บ
กลับไปไม่เหมือนเดิมฮะ
เจี๊ยบหนีเร็วหนี
ใครอยู่ข้างใน

ดูช้าอีกทีมาอย่างกับแม่
มาเป็นแก๊งอะสี่ คนอะ มาเป็นแก๊งทำไปอย่างนั้น
ในหนังยิงปืนเสร็จปั๊บแต่ก่อนนั้นได้ยินเสียงพี่ผู้ชายไหม

เธอหนีบอกเมียหนีก่อนรู้แล้วว่าไอ้พวกนี้มาปล้นแน่นอน

ใครไม่เกี่ยวหมอบลงหมอบลงหลังจากนั้นให้ เพื่อนร่วมแก๊ง

นับเวลาอยู่เรื่อยนะคะเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเห็นไหม
อันนี้คือเจ้าของร้านก็ยังคงยิงอยู่นะ แล้วดูสิ ครับ
คนร้ายน่ะจนโอ้โหนู่นที่โดนยิงอะสี่สิบสองวินาที

สีดำวิ่งหลบหนีทีนี้คุณผู้ชม
เนี่ยที่ให้คุณผู้ชมดูอันนี้คือเป็นภาพ เอ่ออีกมุมหนึ่ง นะคะ ตอนมาถึงนะ ตอนมาใหม่

นี่คนก็ยังเดินผ่านไปผ่านมาข้างนอกนะ
ก็ไม่รู้หรอกว่าสี่คนนี้จะเข้ามามาก่อเหตุปล้นน่ะเนอะ
คุณผู้ชมค่ะคือพอหลังจากที่คุณผู้ชมเห็นมุมตอนก่อเหตุแล้ว
แล้วก็ตอนก่อนจะเข้ามาก่อเหตุแล้ว
ทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยจะให้คุณผู้ชมดู
เพราะว่าพอหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ย
คือโดนยิงแล้วใช่ไหมออกมาหนีกันออกมาข้างนอกเนี่ย
มันจะมีอยู่คนนึงที่เขากำลังจะขี่รถหนี
แต่ตอนที่แบบสตาร์ทรถเหมือนกับสตาร์ทไม่ติดอะคุณผู้ชม
ก็ต้องทิ้งรถสิเอาชีวิตรอดก่อน
อันนี้นี่วิ่งหนีกันไปแบบนี้ค่ะ
ใช่เพราะอะไรที่บอกว่าคนสุดท้ายที่วิ่งหนีแล้วก็
เหมือนกับแบบวิ่งหนีวิ่งหนีไป
โอ้โหนอนจมกองเลือดอยู่หน้าร้านทองเลยนะคะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมอีกมุมหนึ่งกล้องหน้ารถ
กล้องหน้ารถเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็น
เดี๋ยวขอดูมุมอ่ามุมนี้ มุมนี้ อ่าอันนี้คือ อ่านี่กล้องหน้ารถ อ่า
คนร้ายวิ่งหนีกระสุนปืนแล้วก็จะเนี่ยพยายามที่จะเอาชีวิตรอด
แต่ว่าหนึ่งในนั้นน่ะโดนยิงล้มคว่ำไปอะค่ะ โอ้มุมนี้ชัดน่ะ
อันนี่นี่ จังหวะนี้ล้ม เออ โอ้โห มุมนี้ชัด นี่ไงเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่จะล้มแล้ว นี่ ล้มแล้ว เนี่ยคนนี้คน ลังท้ายนะ ล้มลงไปเลย
คือพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเราจะเห็นแบบหลายมุมมากเลยนะ
ทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเข้าไปก่อเหตุแล้วก็ช็อตที่กำลังจะหนีอะ
เนี่ยคนที่โดนยิงไปเนี่ยชื่อวิชัยแทร่ว่างอายุสามสิบเอ็ดปีอืม
เจ็บสาหัสนะคุณผู้ชมอย่างที่พี่เบิร์ตบอกโดนยิงจุดสำคัญนี่
นอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนี้เลย คือตามหลักมนุษยธรรมเนี่ย ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในแก๊งโจรนะ ตอนนี้ได้รับการผ่าตัด ค่ะ
เอาหัวกระสุนออกแล้วแล้วก็ให้เลือดแล้วครับ

ต้องบอกว่าตอนแรกสุดที่รายงานมามันมีความสับสนของการรายงานข่าวมาก ครับ
ตอนแรกบอกตาย แล้วก็บอกไม่ตายแล้วก็บอกบอกว่าตายอีกทีหนึ่ง เออ
ปรากฏว่าล่าสุดตอนนี้ยังไม่ตายนะ
คืออยู่ในการดูแลของแพทย์อยู่นะคะผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกอยู่
แต่ทีนี้คุณผู้ชมพอมันเกิดเหตุการณ์นี้อยากถามอะอยากถามเจ้าของร้านทองอะ
พี่พิสิทธิ์นะคะพี่พิสิทธิ์ระพิษพันธ์อายุสี่สิบหกปีไม่ได้ไปไหนอะรอให้การกับตำรวจอยู่
ฟังพี่กันหน่อยไหมอยากรู้เชิญค่ะ
นี่แหละเจ้าของร้านคนแม่นปืน ที่ยิงไป เออ
ตำรวจเนี่ยนำกำลังชุดสืบสวนไปจับกลุ่มคนร้ายที่เหลือ
ที่วิ่งหนีไปครับนี่ไปจับได้ตรงนี้ในพงหญ้า

ชื่อว่านายเต๋อแทร่เท้าเป็นชาวอำเภอพบพระจังหวัดตาก
เต๋อเนี่ยคุณผู้ชมมีหมายจับอยู่แล้วนะ

ปล้นร้านทองกรุงเทพสี่ในพื้นที่ตำบลพบพระที่จังหวัดตาก
เมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์คุณผู้ชมจำได้ไหม
กุมภาพันธ์ตอนนั้นเนี่ย
พวกเขาได้ทองรูปภัณฑ์ไปน้ำหนักร้อยแปดสิบสองบาทนี่ฮะ
เราเปิดภาพไปดูเหตุการณ์วันนั้น

นี่ในมือเหมือนจะมีอาวุธด้วยนะ
แล้วก็บุกเข้าไปตอนได้ทองไป๑๘๒บาทหลบหนี

ก่อนจะกลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
คดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมยังเหลือคนร้ายอีกสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบไปได้
เจ้าหน้าที่กำลังแกะรอยตามอย่างเนี่ยต้องตามไปให้เจอเลยนะ
โดยประสานหน่วยงานด้านความมั่นคงชายแดนครับ
ทำการเฝ้าระวังการลักลอบหลบหนีข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านตลอดแนวชายแดนเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมสิ่งที่คนอยากรู้เรื่องของเจ้าของร้าน

ชื่อพี่พิสิทธิ์รับพิษพันธ์อายุ
ปีแกผ่านการอบรมการใช้อาวุธปืนเบื้องต้น
กับสนามยิงปืนของมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์พร้อมกับภรรยาด้วยนะ

คือได้ได้เป็นนักยิงปืนทั้งผัวทั้งเมียน่ะ

แกชอบยิงปืนอยู่แล้วชอบกีฬายิงปืน
เคยร่วมแข่งขันยิงปืนด้วยจนได้ถ้วยรางวัลมาด้วย

ทุกวันนี้เนี่ยเวลามีเวลาว่างพี่พิสิทธิ์แกก็
คือนอกจากร้านทองก็ไปสนามยิงปืนอะ

ส่วนตัวพี่เขาแล้วมีปืนหลายกระบอกหลายชนิดครับ
ค่ะ ส่วนปืนที่พี่เขาใช้ยิงสวนกับแก๊งโจรเนี่ย
เป็นปืน Benelli เอ็ม โฟร์ ราคาประมาณ หนึ่งแสนบาทครับ ด้านซ้

แล้วก็เนี่ยพอก่อเหตุแบบนี้เรียกว่าปล้นไม่สืบ
ผมว่านะผมว่านะช่วงนี้นะ
ไอ้ข่าวชิงทองปล้นทองมันจะเบาไปพักหนึ่ง

หนึ่งเรื่องที่นอกจากชื่นชมว่าพี่แกยิงแม่นแล้วนะ
การบรรจุกระสุนด้วยทำได้รวดเร็ว
เพราะปืนพวกนี้เวลาคนใช้ปืนเขาจะไม่โหลดกระสุนทิ้งไว้ไง
แต่นี่พอเขาเห็นโจรมาแล้วบอกอะไรบอกเมียหลบไปก่อนให้หลบ
เออ เนี่ยโหคุณผู้ชมก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ

คนที่จะคิดชิงทองหนึ่งถ้าคุณไม่โดนแบบนี้คุณก็จะโดนตำรวจจับได้
กับสอง ถ้าคุณเจอเจ้าของร้านเขาใจแบบนี้ ตายครับ อืม